แล้วก็เขาก็เป็นนักแสดงมืออาชีพอยู่แล้ว

กำลังใจ ปกติเราก็ถ่ายบ่อยๆเนอะฮานาเมน Travel ใช่

น่าจะได้ชมกันประมาณวันที่แปดกุมภาใช่ไหมคะก็

ใช่ค่ะก็เป็นเป็นผู้กำกับที่มีความสามารถด้วย
แล้วก็เชื่อว่าจะต้องมีภาพสวย
ทั้งประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศให้ได้ชมกัน
จนแบบทุกคนอยากไปเที่ยวตามแน่นอนค่ะ
รักหวานหวาน อะส่วนตัวเราล่ะคะ ตอนนี้เป็นยังไง บ้าง เออหวาน อ่าฮะ วนกลับมาได้ ยังไง

นี่เลยค่ะ สุกงอมไหม

ดึงได้ทุกคนก็มีจุดที่ทำให้ดึงได้ทะเลาะกันได้ทั้งนั้นแหละ
แต่เราก็ไม่ได้ดึงไงแล้วก็ปล่อยลอยไป
ลอยไป แต่ภาพที่คนมองเข้ามามันจะดูแบบดูหวานดูมุ้งมิ้งดูแบบทุกอย่างดู happy ไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย โอ้ไม่ใช่ละค่ะ คือออมว่า มันมันไม่ได้มีความแบบหวานโรแมนติกอย่างนั้น
แต่ว่าเป็นความเข้าใจความที่ สร้างสร้างความสนุกให้ให้ให้กันและ
กันอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าอะไรที่มันจะทำให้ทะเลาะกันหรือเป็นทุกข์หรือเครียดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ดึงมันมา

คือเขาก็จะไม่เห็นอย่างนี้ก็เป็นคนดุเหมือนกัน
ใช่คือถ้าดุก็ดุเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือดุแบบเหมือนบางทีแบบพูดอะไรเราไม่ฟังอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงว่าเราแบบไม่ค่อยยอมนะคือเขาก็จะมองว่าแบบเราดื้อใช่ไหม
ก็จะมีดุบ้างอะไรบ้าง
ใช่คือก็คือความจริงมันก็เป็นอย่างนั้นด้วย
ปรับยังไงอะคะคือเราก็คิดว่าเออความจริงมันก็
เราก็เด็กกว่าจริงๆเราก็ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
ไม่ได้จะต่อล้อต่อเถียงอะไรให้มันให้มันอย่างนั้น
เราก็เราก็ปฏิบัติตัวแบบเราเป็นน้องเขา
มันก็จะมีวิธีการวางตัวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เราอึดอัด ไม่
ไม่ได้อึดอัดนะคะ คือออมก็รู้สึกว่ามันก็ มันก็มัน
ก็เป็นตัวของตัวเองเพราะตอนนี้ออมยึดถือคติอันนี้มากเลย
ว่าอะไรที่ทำให้ออมแบบว่าอึดอัดไม่มีความสุขทำให้ออมเครียด
คือออมจะถอยตัวออกมาทันทีออมจะไม่ไม่เปิดรับอะไรแบบนี้เลย
เพราะว่าคืออย่างที่อย่างที่รู้กันคือออมมีปัญหาเรื่องสุขภาพก่อนหน้านี้
ออมก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบพอแล้วอะออมไม่เอาอะไรที่มันแบบเครียด

อืมอืมถึงเวลาที่แบบเขาเรียกอะไรเริ่มต้นมองไปไกลๆหรือยังเออ อืม
คือจริง ๆ การมองไปไกลๆมันอยู่ในลึกๆของความรู้สึกของทุกๆคนอยู่แล้วใน

แต่เราไม่ได้อยู่กับความแบบคาดหวังว่ามันจะต้องเป็นอย่างที่เราอยากให้เป็น
เพราะว่าเราก็ต้องนึกถึงใจเขาใจเราว่าไม่ใช่ว่าเราอยากให้เป็นยังไงมันต้องเป็นอย่างนั้น
คนอื่นเขาก็มีแบบมุมมองของเขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เขาก็อยากมีภาพของเขาเหมือนกัน
บางทีเราก็ต้องเปิดโอกาสให้กันและกัน
ในการที่จะแบบเราอาจจะมีอะไรที่เขาไม่ได้ชอบเราหรือเปล่า

แล้วก็ไม่อยากสร้างความอึดอัดให้กับใครคือเรา
เราพยายามมองว่าอะไรที่จะทำให้ใครอาจไม่สบายใจไม่ไม่
ไม่ว่าจะ พี่แอมหรือว่าเพื่อนหรือว่าจะ ใครก็ตามที่อยู่รอบตัวเราเราก็ไม่ทำอยู่แล้ว

จริงออมเป็นคนที่ไม่พูดเลยไม่คุยเลยนะคะ เรื่องที่ที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าเราให้เกียรติพี่ๆให้เกียรติทั้งพี่แอมด้วยให้เกียรติทั้งพี่อ้ำด้วย
คือเราเป็นเด็กเราเป็นน้องรุ่นน้อง
เยอะมากมันก็ไม่ใช่การละเทศะอีกที่เราจะไปถาม
ซึ่งจริงๆมันเป็นนิสัยของออมอยู่แล้ว
ไม่ใช่แค่พี่แอม ใครๆก็เถอะออมจะเป็นคนไม่ถาม
ไม่ว่าเพื่อนอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ออมก็เหมือนกับว่า

ไม่เกี่ยวข้องกับเราแต่เราก็ต้องโดนดึงเข้าไปเกี่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็

ใช่แต่ว่าก็ไม่ถึงกับว่าโอ้เตรียมใจอะไรขนาดนั้น
เพราะว่าเหมือนพอเราอยู่วงการมานาน
เราก็รู้แล้วแหละมันก็เป็นวิถี

อืมเห็นแล้วค่ะ
แล้วค่ะเพราะว่าเพื่อนก็ส่งมาให้ดู
แล้วก็ตอนแรกเราก็กลัวกลัวห่วงความรู้สึกเขานะ

แล้วก็เราอยากให้คนเข้าใจเขาในแบบที่เราเข้าใจเขา
เพราะว่าเราเข้าใจว่าลึกแล้วเขาเป็นคนยังไง

เขาไม่ใช่คนที่คิดร้ายกับใคร
แล้วเขาก็ไม่ใช่คนที่จะมีความคิดที่จะเอาเปรียบใคร
เพราะว่ามันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรกับเขาเหมือนกัน
คือถ้าเรามองในหลักความเป็นจริงอย่างเงี้ย
แต่ว่าพอเรากลับไป รีเช็คความรู้สึกเขาว่า เขาโอเคไหม
เราก็อยากรู้ใช่ไหมว่าเขารู้สึกยังไง
เราก็ได้ผลแล้วว่าเฮ้ยเขาเป็นคนที่แบบ
ซีเรียสอะไรกับเรื่องเหล่านี้จริง
เพราะว่าคือเขามองว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในวงการ
เขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย
ไม่ว่าใครจะว่าหรือจะชมเขาก็ตาม
มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับเขา
อออมก็มามองว่ามันก็จริงจริงนะ
เพราะว่าคือสิ่งที่ได้กับเขามันก็คือเขาตั้งใจทำงานเขาขยันทำงาน
มันก็คือนี่เป็นสิ่งที่มันจะได้กับเขา
มันไม่ใช่เรื่องว่าใครมาชมหรือมาว่าเขา
ก็เรียกว่าให้กำลังใจกันไป
ให้กำลังใจแต่ว่าเขาแทบจะไม่ต้องการอะไรกำลังใจจากหนูเลย

เราถามไปแล้วเรารู้สึกว่าเขาอาจจะต้องเครียด
ไม่หรอกคือเราอะอย่างคนรอบตัวเราคนที่เรารักเนาะ

ใช่ไหมเราเราก็ คิดแทนเขาไม่ได้รู้สึกชอบใจใช่ไหม
ใครมาว่าคนคนฝั่งเราอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วก็ก็เป็นห่วงเขาแหละค่ะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เครียดอะไร
ก็คือจะตอนนี้ก็คือลงตัวแล้วล่ะความรักของเรา

ถ้าให้ระบุเป็นคำจำกัดความเราจะระบุสถา

ค่ะ

ที่แบบเหมือนมีความคล้ายๆกันตรงที่

แล้วก็ให้อิสระในการตัดสินใจกับลูกมากในทุกเรื่องอะไรอย่างนี้
ค่อนข้างจะคล้ายๆกันมากๆก็ไม่ได้มีไม่มีใครแบบว่าบังคับอะไรจิตใจของลูก
ไม่ใช่ไม่ใช่รูปแบบนั้นหรอกค่ะ เพราะว่าเอ่อจริงๆก็มีดาราศิลปินอีกหลายคน
ที่ร่วมใน business ตั้ง สิบเจ็ด คนน่ะไม่ใช่แค่ออมคนเดียว
นะคะ กลัวจะมีปัญหากันไหมหรือคู่รักทำงานด้วยกันทีไรมันจะมีปัญหาโต้เถียงกันอะไรอย่างนี้ อ๋อ
ค่ะ อ้อมไม่ได้อยู่ใน business ในการแบบเป็นผู้ถือหุ้นหรือ
เป็นอะไรอย่างนี้ออมเป็นแค่ลูกจ้างออมกันตัวเองออกมาจากปัญหาออกหมดแล้วค่ะ